อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมมีเด็กผู้หญิงวัยหกขวบ

แล้วเหมือนแบบคุณแม่เห็นมีหนองไหลออกมาจากอวัยวะเพศ
ถูกคนงานก่อสร้างไปกระทำชำราว
ด้วยความที่แม่เป็นห่วงก็เลยพาน้องไปแจ้งความว่าถูก

แต่พอตรวจสอบไปตรวจสอบมากลายเป็นเรื่องโอละพ่อ
คุณหมอบอกว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ถูกข่มขืน
แต่น้ำขาวที่ไหลออกมามันเป็นหนองจากการที่เด็กเล่นสน

แต่คือก็เด็กไปบอกแม่อย่างนั้นว่าเนี่ยหนูถูก
ผู้ชายคนนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้คุณแม่ก็เชื่อนะครับ

เรื่องนี้เปิดเผยมาจากกำนันนะฮะ
ตำบลวังท่าช้างของอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
คือนายวัชรธรรมพรมสามศรี
บอกว่าก็มีข้อมูลจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลวังตะเคียนบอกว่านี่นะมีเด็กผู้หญิงอายุหกขวบเนี่ยนะ
ลักษณะคล้ายเหมือนถูกกระทำชำราวเพราะว่าอวัยวะเพศ
มันมีน้ำเหลืองไหลออกมาคล้ายกับอสุจิอะครับ
แล้วก็มีรอยร่องรอยการฉีกขาดก็เลยพาน้องเข้าไปตรวจสอบ
วกกับน้องอายุหกขวบเนี่ยนะตอนอาบน้ำอยู่เนี่ยมันมีน้ำบางอย่างไหลออกมาจากอวัยวะเพศ
ก็เลยไปบอกพ่อกับแม่ว่าหนูเจ็บหนูเจ็บที่อวัยวะเพศ
พ่อแม่ก็เลยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลวังตะเคียน
แล้วณตอนนั้นเนี่ยคุณหมอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
ก็บอกว่าไปแจ้งความดีกว่าสงสัยว่าเด็กนั้นจะถูกกระทำชำราว
แล้วก็เลยส่งตัวน้องไปต่อตรวจสอบที่โรงพยาบาลกบินบุรี
คุณหมอตรวจสอบไปตรวจสอบมาเอ๊ะลักษณะมันก็แปลก
มันมีบาดแผลเหมือนกันที่เหมือนแบบไปกระแทกไปชนอะไรมานะฮะ
ทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนเขาบอกว่ามีข้อมูลว่าในโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
นักเรียนมีแปดสิบเอ็ดคนมีครูสิบคนแล้ววันที่เด็กอ้างว่าถูกกระทำชำราวเนี่ย
ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะวันนั้นเนี่ยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย ค่ะ
ยืนยันว่าในโรงเรียนไม่มีการกระทำชำราวเด็กอย่างแน่นอน
เพราะถ้ามีจริงก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นในโรงเรียน
ไปฟังเสียงของพอกันหน่อย คุณครูที่ดูแลเด็กอนุบาลนั้นจะไม่ได้เป็นเวรในการไปขายของราคาสากลเขาจะมีหน้าที่นั่งอยู่ตรงแถวนี้ดูแลนักเรียน
โอกาสที่จะมีบุคคลภายนอกหรือบุคคลภายในหรือใครก็ตามที่จะมากระทำกับนักเรียน คนนี้
มันก็ต้องมีผู้คนเห็น หรือ มันต้องมีคนเห็น
อย่างน้อยก็เป็นนักเรียนอย่างน้อยก็เป็นครูอย่างน้อยก็เพื่อนเขาอะไรต่าง
ซึ่งเพื่อนสนิทที่เขาเล่นด้วยกัน เขาก็ยืนยันว่า เขาก็เล่นด้วยกันอยู่

ทีนี้ไปฟังพ่อของเด็กบ้างพ่อว่ายังไง
พ่อบอกว่าก็ตอนที่ภรรยาอาบน้ำให้ลูกอยู่เนี่ยมันมีน้ำขาวขุ่นคล้ายกับอสุจิไหลออกมา
นะแล้วก็ลูกสาวก็บอกว่าก็เจ็บตรงนั้นด้วยก็เลยพาลูกไปหาคุณหมอ
ด้วยความที่ก็เด็กอะนะไร้เดียงสาเด็กพูดลูกพูดมาพ่อก็เชื่อ
แล้วหมอก็วินิจฉัยว่าคล้ายการถูกกระทำชำราวก็เลยพาไปแจ้งความ
แล้วก็ย้ายตัวน้องไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลกบินบุรี
คือเขายอมรับว่าเขาก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งใครพูดอะไรมาพ่อก็เชื่อ
คือต้องตั้งข้อสันนิษฐานไว้ก่อนแหละ
แต่พอย้ายไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลกบินบุรีแล้ว
คุณหมอตรวจสอบอย่างลึกอย่างละเอียดสรุปว่าเอา
วัยวะเพศไม่ได้ฉีกขาดจากการถูกกระทำชำราว
แต่สิ่งที่มันเห็นออกมาที่มีน้ำน้ำขาวเหลืองมันคือหนองคุณผู้
มันไหลออกมาเพราะว่าน้องเนี่ยเล่นสนแล้วก็ไปชน

แล้วก็เป็นแผลทำให้สิ่งที่ออกมามันคือหนอง
ที่เกิดจากแผลด้านในแต่พ่อก็บอกว่า

แบบนั้นนะฮะเอาไปฟังเสียงคุณพ่อน้องนะฮะ
แม่แม่เขาอะให้ไปอาบน้ำใช่ไหมครับ ทีนี้ก็มี พอแก้ผ้า
ถอดผ้าออกก็เห็นว่ามันมีน้ำคล้าย ไอ้น้ำเหนียว
เหนียวอะนะ อยู่ตรงขอบ อ่า คล้ายคล้ายมันเป็น
เหนียวเหนียวบอกว่าแสบแสบตรงอวัยวะเพศ
ครับหมอที่แฟนผมขึ้นไปเห็นหมอเล่าให้ฟังว่าเขาบอกว่าเป็น
เชื้อรา แล้วใช่อาการเกี่ยวกับการถูกโรคมาไหม
ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเรื่องอย่าง

นะฮะก็บอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปถอนแจ้งความ

ครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กคนหนึ่งสุดท้าย
เป็นเรื่องของความสุขสนเท่านั้นนะครับ